เรื่องราวของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาต่างก็งัดกลยุทธ์ต่างมาค้าขายคุณผู้ชมเราไปดู

ลีลาการขายไอติมแบบยอดมนุษย์ไอติมแมนรายเดอร์
อ ดูกัน ใจมากอ่า ยอดมนุษย์ไอติมแมน ผมพลทหารสงวนบรรเย็น ยอดมนุษย์ไอติมแมนขอรายงานตัวครับ ครับ

มามามี อ่าผมขายไอติมมาปีนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ

ปืนไหนปืนนี่เหรอ อ๋อ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ

คุณนิวนาวผมจำได้ผมเคยเจอเขาแล้ว

เราบุกไปถึงบ้านเขาเลยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้แหละคุณผู้ชมแต่งตัวแปลกเก๋
บางทีเป็นทหารบางทีเป็นยอดมนุษย์ต่างเนี่ยนะคะ
เขาชื่อนายสงวนบานเย็นอายุสี่สิบกว่า
เป็นชาวจังหวัดนครนายกค่ะ
เรียกว่ามีวิธีการดึงดูดความสนใจของลูกค้าอย่างดี
บางวันก็ทาหน้าลายพรางเป็น ตัวขนาดนี้เลยเหรอคะ?

เขาบอกว่านี่คือความสุขที่ทำขึ้นมา
เพื่อที่จะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับผู้คนที่พบเห็น
โดยเฉพาะเด็กแต่ละวันก็จะแต่งตัวเก๋แปลกแบบนี้แหละค่ะ
ขับมอเตอร์ไซคู่ใจพร้อมกับไอศครีมเต็มถังแบบนี้
เป็นแบบไอติมไม้ค่ะเออนะครับ

ไปถึงเด็กวิ่งหนีทหารบุกทหารบุก
นี่ไปแล้วแบบไอติมมาแจกปั๊บมาเลย มามาขายด้วยซ้ำ

เด็กให้ความสนใจกันเยอะมากนะคะ

บอกอุ๊ยสนุกสนานไปด้วยขอเข้าไปก่อนขอเข้าไปถ่ายรูปด้วย
เห็นแล้วก็คือตัวคุณสงวนเองเขาก็มีความสุขที่เห็นเด็กมีความสุข
และเด็กเองก็มีความสุขที่ได้กินไอติมที่ได้มาสนุกสนานกับนายสงวนนี่นะคะ
เป็นทั้งไอเดียดีเป็นทั้งเรื่องราวของการสร้างอาชีพด้วย
เอามาฝากคุณผู้ชมให้มีรอยยิ้มกันไปด้วย
เวลาเราจะแปลงร่างเป็นไอ้มดแดงแล้วก็ทำท่าแบบนี้แปลงร่างเป็นไอ้มดแดงคาเมนไรดา
พวกคุณคะเดี๋ยวดิฉันเอาแปรงสีฟันเย็นสีฟันไว้ให้ข้างนอกโอเคไหม
ถือว่าสูสีกันนะ สูสีกัน ไปจัดการกันก่อนนะ